ท่านผู้ชมครับที่มุกดาหารเนี่ยก็ห้ามเล่นสาดน้ำกันแต่ว่ามีงานหนึ่งเขาจ้างรถแห่มามาเล่นดนตรีเพื่อความสนุกสนานสุดท้ายก็เหมือนเดิมแล้วฮะ มันก็มีกลุ่มที่ไปตีกันฮะท่านผู้ชมครับ อืม

นี่ฮะเสียงเพลงรถแห่เงียบไปเลย
เมื่อสักครู่มีเสียงฮัลโหลครับเนี่ยคือรถแห่ประกาศเลย
งั้นผมหยุดแล้วผมไม่เล่นแล้ว
ทำไมอะคะก็เห็นเต้นกันสนุกดี

นี่ฮะอันนี้เป็นงานบุญภเวทนะครับ
เป็นงานบุญใหญ่ประจำปีนะครับ
ก็จัดขึ้นในวันสงครานเป็นงานบุญประจำหมู่บ้านที่มุกดาหารนะครับ

ก็ทำตามมาตรการนั่นแหละของโควิด
เนี่ยก็มาร้องรำทำเพลงกันมีรถแห่มาสุดท้าย
กลุ่มวัยรุ่นตีกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็โชคดีที่เจ้าหน้าที่ที่เขาเข้าไประงับเหตุได้ทันนะฮะ

ล้มกลิ้งล้มหงายไปแล้ว ใช่ร่วงลงไปเลย
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะมาฮิ้วออกไปเลยนะฮะ
ส่วนรถแห่บอกแม้ว่าจะเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะจ้างมาเนี่ย

แต่ไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้ว
ไอ้กลุ่มนั้นที่ถูกตีแล้วถูกหิ้วไปเห็นไหม
เดี๋ยวกลับมาอีกก็มาตีกันอีก

อันนี้มุกดาหารนะครับทุกผู้ชมครับ

มาอย่างสวยงามนะคุณเขียนมาสอน ใช่งดงามเลยค่ะ
หัวขบวนกำลังผ่านไป เดี๋ยวดูท้ายขบวนเดี๋ยวดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่ มันวิ่งไล่นี่ปึ้งเข้าไปนี่ ทำไมอะเขามากันดีดีแบบ
เห็นไหมโอ้โหอะไรของมันไม่รู้จะพูดยังไง
นี่มันน่าตีกันตรงไหนเนี่ยบรรยากาศเนี่ย จริงเขาอุตส่าห์แต่งตัวกันสวยงาม
จัดงานกันสวยดีเนอะ เพลงเขาก็เป็นเพลงแบบ โอ้เพราะลื่นเริงปกติ
ไม่ใช่รถหงรถแห่อะไรเลย นี่ฮะ เลือดร้อนเหลือเกิน
สุดท้ายเนี่ยชกกันชุลมุนกลางถนนนะฮะแล้วก็วิ่งออกไป
แล้วก็หายไปไหนกันเลยก็ไม่รู้ อ่าก็โชคดีแล้วล่ะครับที่ไม่ได้มีอะไรที่มันมันบานปลายมากกว่านี้นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ